ท่านประธานที่เคารพ
กับผมจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
สมาชิกรัฐสภา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์

กับท่านประธานที่เคารพว่า
พรรคประชาธิปัตย์ที่ผมสังกัดนั้น
มีความเห็นต่อรัฐธรรมนูล

ประการที่หนึ่งก็คือเห็นว่า รัฐธรรมนูญปี หกสิบ หรือฉบับปัจจุบันนั้น
ยังไม่เป็นประชาธิปไตยเท่าที่ควร
การแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงเป็นจุดยืนสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์
เพื่อทำให้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น
และในประการที่สอง ประชาธิปัตย์เห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น
สามารถที่จะทำควบคู่ไปกับการแก้ปัญหา โควิด
ปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาอื่นของประเทศได้
เพราะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจโควิดการเมือง
ก็ล้วนแล้วแต่มีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กัน
เช่นหากติดปัญหาการเมือง
ก็ยากที่จะทำให้การแก้ปัญหาสุขภาพอนามัยของประชาชนปัจจุบัน
รวมทั้งปัญหาเศรษฐกิจสามารถสำเร็จราบรื่นได้
ขอกลับเรียนกับท่านประธานเพิ่มเติมว่า
พรรคประชาธิปัตย์ยึดมั่นในระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และเห็นว่ารัฐธรรมนูญคือตัวสะท้อนสำคัญ
ของความเป็นประชาธิปไตยมากน้อยแค่ไหน
แต่เมื่อประชาชนเห็นว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ
และเมื่อประชาธิปัตย์เห็นว่ารัฐธรรมนูญปี
ยังไม่เป็นประชาธิปไตยเท่าที่ควร
จึงได้ดำเนินการมาโดยลำดับดังต่อไปนี้ครับ

ว่าเมื่อตอนที่มีการรณรงค์ทำประชามติ
เพื่อให้ประชาชนรับหรือไม่รับรำนูลฉบับนี้
ประชาธิปัตย์เป็นพักการเมืองหนึ่ง
ที่ประกาศชัดเจนว่าไม่รับรัฐธรรมนูล
และไม่เห็นด้วยกับคำถามพ่วง
แต่เมื่อผลประชามติประชาชนส่วนใหญ่ให้ความเห็นชอบ
พรรคประชาธิปัตย์ก็ยอมรับและปฏิบัติตามเงื่อนไขในรัฐธรรมนูญ
ทุกประการมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ประการที่สองท่านประธานคงจำได้
ว่าก่อนการตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์
การแก้ไขรัฐธรรมนูลถือเป็นหนึ่งในสามเงื่อนไขสำคัญ
ที่ได้มีการเจรจาก่อนตัดสินใจร่วมรัฐบาล
ประการที่สามเมื่อเราเข้ามาทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ประชาธิปัตย์ก็เป็นพักการเมืองหนึ่ง
ที่ร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลเสนอยติตั้งกรรมาธิการขึ้นมาศึกษา
ประเด็นที่จำเป็นต้องแก้ไข ในเรื่องรัฐธรรมนูญ
สี่ ประชาธิปัตย์ เมื่อถึงเวลา ได้มีการศึกษาเสร็จสิ้นแล้ว
ก็ได้ร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
โดยเฉพาะการแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ให้มีการจัดตั้งสสรขึ้นมา
โดยไม่แตะหมวดหนึ่งและหมวดสอง
และท่านประธานคงเห็นว่าในการพิจารณาขั้นสุดท้ายนั้น
ประชาชน ประชาธิปัตย์ได้ทำหน้าที่ยืนหยัดจนกระทั่งกระบวนการพิจารณาจบสิ้น
โดยได้ลงมติเห็นชอบการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนั้นในวาระที่สาม
แม้เสียงจะไม่พอและทำให้ร่างดังกล่าวที่มีการแก้ไขทั้งฉบับต้องตกไปในที่สุดก็ตาม
และโดยเหตุที่เมื่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับมีอุปสรรค
วันนี้พรรคประชาธิปัตย์จึงร่วมกับ พรรคร่วมรัฐบาลอีกสองพรรค
คือพรรคภูมิใจไทยและพรรคชาติไทยพัฒนา
เสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา
โดยร่างที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ทำหน้าที่ยกร่างขึ้นมา
มีด้วยกันหกร่างด้วยกัน
ซึ่งจะขออนุญาตที่จะกราบเรียนกับท่านประธานว่า
ร่างที่ประชาธิปัตย์ได้ยกร่างขึ้นมานี้
เป็นไปตามหลักการสามข้อ

เพื่อทำให้รัฐธรรมนูญในประเด็นที่แก้ไขนั้นเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น
ประเด็นที่สองก็คือ จะไม่มีการแตะหมวดหนึ่งหมวดสอง
ที่ว่าด้วยการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และไม่แตะหมวดที่ว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์
และประเด็นที่สามก็คือร่างทั้งหกร่างนี้เป็นประโยชน์กับประเทศและประชาชนเป็นหลัก
โดยหกร่างนั้นเพื่อนสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทั้งท่านองอาจคล้ามไพบูลย์และท่านชินวรบุญเกียรติ
ก็ได้ทำหน้าที่เสนอต่อท่านประธานไปแล้ว
กับผมขออนุญาตแต่เพียงที่จะกล่าวสนับสนุนว่าแต่ละร่างมีเหตุผลอย่างไร
ที่สมควรที่เพื่อนสมาชิกรัฐสภาจะได้ช่วยให้การสนับสนุนต่อไปได้
ร่างที่หนึ่งนั้นเป็นการแก้ไขมาตรา ยี่สิบเก้า สี่สิบสาม สี่สิบหก และ เจ็ดสิบ
เป้าหมายสำคัญก็เพื่อประโยชน์ในการเพิ่มสิทธิของประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม
โดยง่ายสะดวกรวดเร็วทั่วถึงของประชาชน
และสิทธิ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือทางคดี
จากทนายความและการได้รับการประกันตัว
รวมทั้งการขยายสิทธิชุมชน
สิทธิผู้บริโภคที่ประชาชนต้องได้รับความคุ้มครอง
และประชาชนต้องเข้ามามีส่วนร่วม
ที่สำคัญก็คือสิทธิของประชาชนและเกษตรกร
ที่จะต้องได้รับการกระจายการถือครองที่ดินทำกิน
และน้ำให้เป็นระบบทั่วถึงเป็นธรรมเหมาะสม
และพอเพียงแก่การทำการเกษตร

ฉบับที่สองเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจ
สู่การปกครองส่วนท้องถิ่น
ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด
ดังท่านองอาจได้กราบเรียนเมื่อสักครู่
สาระสำคัญก็คือ
เป็นการแก้ไขจากปัจจุบัน
ที่ระบุว่าหน่วยการปกครองส่วนท้องถิ่นทำอะไรได้บ้าง

ในการที่จะทำประโยชน์ให้กับประชาชน
ก็แก้เป็นต่อไปนี้ให้ถือว่า
หน่วยการปกครองส่วนท้องถิ่นทำได้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องที่ห้าม
เช่นเรื่องการทหารเรื่องศาลธนาคาร
เรื่องการต่างประเทศเป็นต้น และที่สำคัญก็คือ
แก้ไขให้เกิดความชัดเจนว่าต่อไปนี้ถ้ารำนูญฉบับนี้
แก้ไขได้ตามที่ประชาธิปัตย์และอีกสองพรรคร่วมเสนอนั้น
ผู้บริหารหน่วยการปกครองท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบจเทศบาลอบตต้องมาจากการเลือกตั้ง
โดยตรงของประชาชนเท่านั้น จะมาจากการเลือกตั้งโดยอ้อม
เช่นให้สมาชิกสภาจังหวัดไปเลือกนายกอบจแทนประชาชน
ไม่ได้ เป็นต้น
ฉบับที่สามก็คือเป็นเรื่องของการแก้ไข
ในเรื่องการตรวจสอบการทุจริตของคณะกรรมการปปช.
ให้มีความเข้มข้นยิ่งขึ้นซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและทุกฝ่าย
ที่เป็นเช่นนั้นก็ดังที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปก่อนหน้านี้ว่า
หากพบว่าคณะกรรมการปปชผู้ใดประพฤติมิชอบ
สสหรือสวหรือสสบวกสว
หรือประชาชนไม่น้อยกว่า สองหมื่น ชื่อสามารถยื่นคำร้องพร้อมหลักฐาน
ต่อประธานรัฐสภาเพื่อส่งไปให้ประธานศาลฎีกา
ตั้งคณะผู้ไต่สวนอิสระได้
ปัญหาที่เป็นประเด็นก็คือว่าก่อนส่งประธานศาลฎีกา
รัฐธรรมนูญปัจจุบันระบุว่าประธานรัฐสภาต้องพิจารณาเสียก่อน
ว่ามีเหตุอันควรสงสัยหรือไม่
ตรงนี้ครับที่อาจจะเป็นประเด็นทำให้เกิดการต่อรองคดีได้
เพราะประธานรัฐสภา มาจากพรรคการเมืองรัฐบาล
ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้มีข้อสงสัยต่อท่านประธานรัฐสภาชวนหลีกภัยแต่อย่างใด
เพราะท่านมีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว

ถ้าหากว่าประธานรัฐสภาสามารถใช้ดุลพินิจได้
อาจจะนำไปสู่การต่อรองคดี
สำหรับบุคคลอื่นที่มาเป็นประธานรัฐสภา ได้
เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นที่มาที่ขอแก้รำนูนในมาตรานี้

เมื่อมีผู้ยื่นให้ไต่สวนปปชต่อประธานรัฐสภา
ให้ประธานรัฐสภามีหน้าที่ส่งประธานศาลดีการเลย
โดยไม่ต้องพิจารณาก่อนหรือพิจารณาเป็นอย่างอื่น
ฉบับที่สี่ก็คือในเรื่องของการแก้ไขมาตรา
ว่าด้วยวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ

การแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ของรัฐธรรมนูญปัจจุบันนั้น
ได้กำหนดขั้นตอนเงื่อนไขไว้ซับซ้อนมากมาย
จนเกือบจะเรียกว่าทำให้แก้ไม่ได้เลย
และสุดท้ายอาจจะนำไปเป็นเงื่อนไขในการฉีกรัฐธรรมนูญต่อไปได้ในอนาคต
ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าไม่มีใครประสงค์จะให้เกิดเหตุนี้ขึ้นมา
นั่นคือว่า ข้อเท็จจริงรัฐธรรมนูญทุกฉบับในอดีต
การแก้ไขนั้นกำหนดไว้แต่เพียงว่าใช้เสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่ง
หรือเกินกว่าสองในสามของที่ประชุมร่วมรัฐสภา

แต่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันยังกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกหลายประการ
ว่า หนึ่ง นอกจากต้องใช้เสียงข้างมากเกินกว่ากึ่งหนึ่งของสองสภารวมกันแล้ว
ยังจะต้องในจำนวนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งนั้นต้องมีเสียงวุฒิสมาชิกไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามด้วย
และต้องมีเสียงฝ่ายค้านอีกไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบ
บางกรณีถึงขั้นต้องไปทำประชามติก่อน
และยังมีกรณีที่เพื่อนสมาชิกอาจหลงลืมไปก็ได้
ก็คือว่าก่อนนำขึ้นทูลเกล้า
สสสวหรือสสสวรวมกันไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบ
ยังสามารถส่งสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความชอบ
ด้วยมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า ได้อีก
นี่ก็คือความยุ่งยากซับซ้อน
ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ที่บัญญัติไว้

ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยพูดว่า
อย่างน้อยถ้าต้องเลือกสักมาตราหนึ่งก่อน
ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญผมจะเลือกมาตราสองร้อย
เพราะมาตรา สองร้อยห้าสิบหก คือกุญแจดอกใหญ่
คล้องประตูประชาธิปไตยไว้ไม่ให้เปิดออก
การแก้มาตรา สองร้อยห้าสิบหก จะเป็นการสะเดาะกุญแจ
เพื่อให้เปิดประตูไปสู่ประชาธิปไตยในอนาคตได้
การแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก จึงเป็นเรื่องที่มีความจำเป็น
และเป็นหนึ่งในหกฉบับที่ประชาธิปัตย์
ร่วมกับพรรคภูมิใจไทยและชาติไทยพัฒนา
ได้เสนอต่อท่านประธานและที่ประชุม
ฉบับที่ห้าเป็นเรื่องของการแก้ไขระบบการเลือกตั้ง
จากบัตรใบเดียวเป็นบัตรสองใบ
เหตุผล มิใช่เพื่อประโยชน์ของพรรคการเมืองใด
แต่เพื่อให้ประชาชนได้มีเสรีภาพในการเลือกสสมากขึ้น
นั่นคือบัตรสองใบจะเป็นการแยกเลือกคนแยกเลือกพรรคได้
ไม่ต้องถูกบังคับเหมือนระบบบัตรใบเดียว
ที่เอาคนกับพรรคมามัดรวมกันเหมือนข้าวต้มมัด
นี่ก็คือประเด็นที่ทำให้ประชาชนมีเสรีภาพในการเลือกผู้แทน
และเลือกพรรคการเมืองที่ตนเองชอบได้
ที่สำคัญก็คือระบบบัตรสองใบจะทำให้
ประชาธิปไตยรัฐสภาอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นเข้มแข็งขึ้น
เพราะพักการเมืองจะเข้มแข็งขึ้น
การเมืองจะมีเสถียรภาพมากขึ้น
เพราะบัตรสองใบผลการเลือกตั้ง
จะไม่เป็นเบี้ยหัวแตกเหมือนระบบบัตรใบเดียวที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
นี่คือเหตุผลสำคัญที่ขออนุญาตกราบเรียนว่าทำไมต้องแก้ไขระบบบัตรใบเดียวเป็นบัตรสองใบ
ฉบับที่หก ประเด็นที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนต่อท่านประธานก็คือว่า
เป็นประเด็นของการแก้ไขมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง
ซึ่งเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง
ในประเด็นว่าควรจะปิดสวิตช์สวหรือไม่
ผมขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานที่เคารพไว้ตรงนี้ครับว่า
จุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ต่อเรื่องนี้ก็คือ
ประชาธิปัตย์ยังเห็นว่าสมาชิกวุฒิสภายังมีความจำเป็น
และประเทศไทยควรเป็นระบบรัฐสภาแบบสองสภาไม่ใช่สภาเดียว
แต่เนื่องจากสมาชิกวุฒิสภาไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
จึงควรมีอำนาจจำกัด เฉพาะการทำหน้าที่ในการกลั่นกรองกฎหมาย
และการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินเท่านั้น
ไม่ควรมีอำนาจเลยไปถึงการ
ลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีแทนประชาชน
ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงเช่นสสได้
การแก้และที่สำคัญ
ขออนุญาตเรียนกับท่านประธานครับว่า
การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา
จำกัดอำนาจสวไม่ให้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนั้น
เป็นการสอดคล้อง กับหลักการสำคัญ
ที่บรรยัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้
เพราะหลักการสำคัญที่บรรยัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี้

ผู้ที่มีอำนาจควรจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนั้น
ควรมาจากการเลือกตั้งโดยตรงประชาชนเท่านั้น
การให้อำนาจสมาชิกวุฒิสภา

เป็นการให้อำนาจเป็นการชั่วคราว
ที่ระบุไว้ในบทเฉพาะกาลเป็นเวลาห้าปีเท่านั้น
หลังจากนั้นก็จะต้องกลับเข้าสู่วิถีประชาธิปไตยปกติ
ที่เป็นหลักการสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับนี้
การแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อย
จึงเป็นเพียงแค่การย่นระยะเวลาของบทเฉพาะกาล ห้า ปี

เพื่อกลับเข้าสู่หลักการประชาธิปไตยที่ถูกต้อง
และควรจะเป็นเร็วขึ้นแต่เพียงเท่านั้นเอง
อีกประเด็นหนึ่งที่ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานในเรื่องนี้
ก็คือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง นั้น
ไม่ได้มีผลเป็นการกีดกันบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
เพื่อไม่ให้สามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ต่อไปอีกในอนาคต
เพราะหากบุคคลนั้นประสงค์จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
ก็สามารถนำชื่อไปใส่ในบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองได้
หรือลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ได้

ถ้าบุคคลนั้นสามารถรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้
ท่านก็ย่อมมีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ได้เช่นเดียวกับบุคคลอื่นๆที่มีคุณสมบัติและกระบวนการ
ดำเนินการเช่นเดียวกันกับท่าน
นอกจากนั้น การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง นี้
ยังถือเป็นการปลดล็อก เงื่อนไขข้อจำกัด
หรือข้อขัดแย้งทางการเมืองได้อีกระดับหนึ่ง
ช่วยส่งผลต่อเสถียรภาพทางการเมือง
ในการที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาของรัฐบาลปัจจุบัน
ในการแก้วิกฤตโควิดเศรษฐกิจและปัญหาอื่น
ได้อย่างมีเสถียรภาพและเรียบร้อยราบรื่นขึ้นต่อไปด้วย
ด้วยเหตุผลที่กระผมกราบเรียนกับท่านประธานมาข้างต้น
ประชาธิปัตย์จึงมีมติ สนับสนุนทั้งหกร่างของพรรค
รวมทั้งอีกสองร่างของพรรคภูมิใจไทย
และหนึ่งร่างของพรรคประทังประชารัฐ
แม้จะมีข้อท้วงติงในประเด็นมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบ สี่สิบสี่และมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดอยู่
แต่ก็เห็นว่าสามารถไปแปรยติแก้ไขให้เหมาะสมยิ่งขึ้น
ในวาระที่สองได้
รวมทั้งมีมติสนับสนุนสี่ร่างของพรรคเพื่อไทยด้วย
ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าประชาธิปัตย์เห็นว่า
ทั้งสิบสามร่างนั้นมีหลักการใกล้เคียงกัน
กับร่างของพรรคประชาธิปัตย์ ประการที่สอง
ประเด็นรายละเอียดที่ยังเห็นแย้ง
ก็สามารถปรับปรุงแก้ไขได้ในชั้นแปรยติ
การที่สาม การลงคะแนนเห็นชอบกับทั้งสิบสามร่าง
ไม่ใช่เรื่องการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์
แต่ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานว่า
เพื่อเป็นการแสดงแสวงหาความร่วมมือ

โดยไม่ขัดจุดยืน เพื่อให้การแก้รัฐธรรมนูญบรรลุผลสำเร็จสำฤทธิ์ได้จริง
ตามจุดยืนที่พรรคประชาธิปัตย์ได้กำหนดไว้
เพราะการแก้รำนูนนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้เสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่ง
ของสองสภารวมกัน และในจำนวนนั้นต้องมีฝ่ายค้านไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบสนับสนุน
รวมทั้งต้องมีวุฒิสมาชิกไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามสนับสนุนด้วย
ด้วยเหตุผลดังที่กับผมกราบเรียนมาข้างต้น
จึงหวังว่าทั้งหกร่างที่พรรคประชาธิปัตย์ได้เสนอ
และอีกเจ็ดร่างที่เหลือนั้นจะได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภา
เพื่อทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูลครั้งนี้
เกิดผลสำริดได้จริง
และไม่กลายเป็นเงื่อนไขวิกฤตทางการเมือง
จนเป็นอุปสรรคต่อการแก้ไขปัญหาประเทศ
ที่รุมเร้าเราอยู่ขณะนี้
และที่สำคัญทำให้ประเทศไทย
ยิ่งขึ้นตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปัจจุบันได้อย่างสง่างามยิ่งขึ้น